ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

เขาก็ขับรถตำรวจไล่ล่าคนร้าย

พอขับสวนเลนปุ๊บไปชนกับรถชาวบ้าน

นั่งอยู่ในรถมีเด็กผู้หญิงสองขวบกว่าค่ะ
เด็กผู้หญิงสองขวบกว่าเนี่ยเจ็บหนักเลยนะ
คือเจ็บเยอะคือโอ้โหแขนหักปากแตกเนี่ยค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาเลยโพสต์เฟซบุ๊คว่า
แล้วจะทำยังไงจะเอาผิดกับใครได้

เพราะว่ารถที่ชนเขาเนี่ยเป็นรถของคนร้ายค้ายาเสพติด
แล้วคนร้ายเนี่ยถูกส่งไปดำเนินคดีแล้ว
แล้วรถที่คนร้ายขับก็เป็นรถผิดกฎหมายสวมทะเบียน
ตอนนี้คนร้ายที่เขาขับชนเนี่ยเขาก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยค่ะ
กระบะนี่คือของผู้เสียหายที่บาดเจ็บ
รถที่ตามหลังกระบะมาเขาจับภาพเอาไว้ได้

ใช่ ทีนี้จะยังไง เออ
ผู้เสียหายเขาเลยบอกว่าโอ้โหแล้วรถคันนี้เขาเก็บหอมรอมริบ
ซื้อรถมาหาเช้ากินค่ำ
รถก็เสียหายเนี่ยเด็กก็บาดเจ็บ

ปีนายไกรสิทธิ์อายุสามสิบสี่ปีขับรถหนี
แล้วก็ข้ามเลนไปไปชนกับรถของผู้เสียหาย
ที่เป็นชาวบ้านเขาขับรถมาปกตินี่แหละ
นางยัชวดีเล็กซิริอายุสี่สิบหกปีนั่งมากับหลานสาวนะคะ
หลานสาวเนี่ยสองขวบสิบเดือนคือเจ็บอะค่ะ
แขนหักปากแตกฟันโยกนะคะ
คนร้ายถูกจับของกลางยาบ้าเกือบ สามพัน เมตรน่ะ
แล้วถูกส่งไปเรือนจำแล้วเพื่อดำเนินคดีเนี่ยค่ะ

ตัวลูกสาวของนางชะยวดีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็โพสต์เฟซบุ๊คถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ในเฟซบุ๊กระบุไว้แบบนี้นะคะว่า
ใครไม่ได้เจอเรื่องนี้กับตัวคงไม่รู้

โดนรถคนร้ายพุ่งเข้าชน
จากการหนีไล่ล่าของตำรวจ

ทุกวันนี้คิดไม่ออกว่าต้องทำยังไงต่อ
บางคนก็บอกว่าก็เสียสละเพื่อส่วนรวม

ถ้าเด็กในรถเป็นลูกหลานคุณ

คุณจะคิดและหาทางออกไหนคะ

ถ้าคนนอกอาจจะมองว่าก็มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไง

จะมารับผิดชอบได้ไงเนี่ย

แต่พอโพสต์นี้ผ่านไปสักสองวัน

ตอนนี้ได้รับการติดต่อจากรองผู้กำกับการสอบสวน

ครอบครัวเราคลายความกังวล

คุณผู้ชมในโลกโซเชียลมันก็มีกระแสดราม่าเนาะคุณภาค

คือก็ถือว่าครอบครัวนี้ไม่ได้มีความผิดอะไร

จะเรียกร้องค่าสินไหมหรือเงินเยียวยาจากใคร

ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุไม่ได้ละเมิดนี่

ทีนี้คุณวัชรีดวงใสนักข่าวของเรา

ก็เป็นแหล่งชุมชนนะคะก็ไปเห็นซากรถ

ซากรถยังตกในที่เกิดเหตุอยู่เลยที่ชนกันอะ

ช่วงเกิดเหตุก็ยอมรับแหละว่า
ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยให้กับหลานสาว

ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เพื่อรับเงินเยียวยาสองหมื่นบาทละ

การเยียวยาจากคนขับนะคะเพราะว่าคนขับเนี่ย

เพราะว่ายาบ้าของกลางเนี่ยสามพันเมตรเนี่ย
เป็นคนร้ายที่เป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่เลย ครับ
ส่วนค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง

แต่ว่ามันได้แค่สิบห้าวันนะคะ
แต่น้องเขาต้องรักษาตัวสองเดือนนะคะเนี่ย
ดังนั้นที่มันเกินสิบห้าวันไป
ทางครอบครัวก็ต้องสำรองจ่ายเอง
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตำรวจจะออกใบรับรองให้
ให้เอาใบเสร็จจากโรงพยาบาลไปยื่นเรื่อง

ก็กลัวว่าจะไม่สามารถไปเรียกเอาค่าสินใหม่จากคนร้ายได้
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ข้อยุติว่า
ค่ารักษาพยาบาลที่มันเกินสิบห้าวันไปเนี่ยมันจะยังไง

ใช่ค่ะแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวทำใบรับรองให้
ต้องไปฟ้องร้องเอาเองจากผู้ต้องหา
แต่ผู้ต้องหาโอ้โห สามพันกว่าเมตรนี่ยาวนะ
คดีมันยาวนะฟังเสียงผู้บาดเจ็บดูหน่อยนะคะ
วันที่สิบเก้าพรบมันใช้หมดแล้วค่ะค่ารักษาสามหมื่นแรก
ก็น้องจะต้องรักษาต่ออีกสองเดือนค่ะประมาณนั้น

เพราะว่าตอนนี้เราเรากำลังมาใช้ประกันชั้นหนึ่ง
ต่อเนื่องคือไม่เกินสิบห้าวัน

ถ้ามันเกินจากสิบห้าวันคือหมายถึงวันที่ยี่สิบห้านี้ค่ะ

ซึ่งทางประกันกับทางโรงพยาบาลเขาก็
คือทุกคนต่างต่างมี ข้อจำกัดในการทำงานของตัวเอง
เราไปคุยผู้การมาผู้การก็ให้ทางโรงพยาบาล
เขารวบรวมบินมาเขาจะออกใบรับรองให้
เพื่อให้ทางนี้มาเบิกกับประกัน
ทีนี้บังเอิญว่าคู่กรณีเนี่ย

ใครอะบ้าไม่มีทะเบียนไม่มีพรบสวมทะเบียน
มันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าทางโรงพยาบาลเขากลัวว่า

เพราะว่าไม่สามารถไปเบิกไปเก็บกับคู่กรณีได้

นี่ไงทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องยังไง

ก็เจอน้องผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

นิดเดียว ใช่ถูกรถชน
หมอให้กินยาห่อผ้าสีชมพู

เนี่ยค่ะใช่มันเป็นเฝือกอ่อนนะคะคุณผู้ชมที่แขนนะคะ สีชมพู

จิ้มตรงนี้เป็นแผลเปิดกางเกงให้ดูว่าหนูเป็นแผล

ทีนี้คุณชยวดีก็เลยบอกว่าเนี่ยตอนนี้หลานสาวสภาพจิตใจดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ
แต่ว่ากระดูกแขนยังร้าวอยู่อะค่ะ
วันนี้คุณหมอก็เปลี่ยนให้ใส่เฝือกอ่อนได้
มือข้างซ้ายยังบวมยังขยับค่อนข้างยากอยู่ค่ะ

ทำไมคนบอกว่ามันใช้ได้อีกแสนสาม ไม่ดีด้วย
หมอบอกให้หายเร็วๆ

เนี่ยก็น้องก็เล่าให้ฟัง

ทีนี้ก็ต้องถามทางตำรวจเนาะว่าเราจะต้องยังไงบ้างนะคะ
พันตำรวจโทวีรวุฒิมีลายรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองระยองก็บอกว่า
ตอนนี้ค่ะคนร้ายเนี่ยก็ถูกแจ้งข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แต่ถ้าจะให้คนร้ายมาชดใช้ค่าเสียหายกรณีเรื่องของการขับรถโดยประมาทเนี่ย
ตำรวจยอมรับเลยว่ามันยาก
มันยากเพราะรถที่คนร้ายขับในวันเกิดเหตุมันก็เป็นรถผิดกฎหมาย
เป็นรถสวมป้ายทะเบียน
แล้วก็คนร้ายก็อยู่ในเรือนจำครับ
ต้องถูกแจ้งดำเนินคดีข้อหายาเสพติดมันยาว
ส่วนตำรวจเองตำรวจก็บอกว่าตำรวจก็ไม่ได้ละเมิด
ไม่ได้กระทำการโดยประมาทหรือว่าไม่ได้ละเมิดไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายเดือดร้อน
เนี่ยค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ถ้าให้เข้ามาช่วยเหลือคือค่าตอบแทน
จากถูกผู้อื่นละเมิด

นะครับแล้วคนนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับก็
โอกาสที่เขาจะออกมาเจรจาชดใช้ด้วยตัวเอง คงจะลำบาก
เพราะรถรถที่เขาใช้ก็เป็นรถซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็พยายามติดต่อ ญาติของผู้ต้องหานะ

เข้ามาพบเพื่อจะคุยกันเรื่อง การชดใช้ค่าสินใหม่
คือทางตำรวจที่ท่านพูดเนี่ย
ท่านก็บอกตามหลักการที่ถูกต้องอยู่แล้วนะ
เพราะว่าผมก็สอบถามข้อมูลไปยัง
ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังนะ

มันเป็นหลักที่มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว

ถ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้อง

ไม่ได้ว่าโอ้โหใช้ปืนยิงแบบยิงไป

ตำรวจก็บอกว่ามีการกันพื้นที่

ซึ่งก็ได้ช่วยเหลือทาง

ด้วยการประสานขอเงินช่วยเหลือเยียวยา

นายเกิดผลบอกว่าถ้าจะเรียกร้อง

คือต้องไปเรียกร้องกับผู้ต้องหา

เป็นเยาวชนสามารถเรียกร้องกับญาติได้

เพราะว่าญาติญาติเขาเขาไม่ต้องมา

ตัวผู้เสียหายเขาก็เลยบอกว่ากังวลนะ

ถึงแม้ว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกใบรับรองให้นะ

เพราะประกันก็ต้องไปไล่เบี้ยเอากับคนก่อเหตุ
แล้วคนก่อเหตุอยู่ในคุกอะครับ

ตอนนี้ก็เลยผู้เสียหายเขาบอกว่ากังวล

ผ่อนมาได้เดือนเดียวคุณภาคภูมิ

ถ้ามีประกันชั้นหนึ่งรถก็คือไงประกันชั้นหนึ่งก็ต้อง

แต่ถ้าไม่ได้ประกันชั้นหนึ่งไว้อันนี้จะลำบาก
แต่ถ้าซื้อใหม่นะไม่รู้ว่าซื้อมือสองหรือว่าป้ายแดง
ถ้าซื้อป้ายแดงส่วนมากก็บังคับทำประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้ว